คุณผู้ชมครับทีมข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวี
ได้รวบรวมภาพของผลงานของปทฤษฎี
ตลอดเวลาที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้
เพื่อเป็นการระลึกถึงการจากไปของคุณปอทฤษฎี

เพียงเวลาแค่ไม่นานทำให้เราได้คุ้นเคย
สุขและทุกข์ที่ล่วงเลยมันทำให้เรายิ่งผูกพัน

เวลาคือสิ่งเลวร้ายเช่นกัน
เวลาช่างแสนสั้นมันทำให้เราต้องจากกัน
สุดเส้นทางปลายของ
คนที่ทำอาชีพเป็นนักแสดงครับ
การที่ได้รับบทเป็นพระมหาชนก
ถือว่าเป็นอะไรที่สูงสุด
สำหรับสำหรับการที่เราได้แสดงเป็นพระมหาชนก

เนี่ยเพื่อที่จะสอนสอนคนไทยสอนพวกเราเนี่ย

และที่สำคัญคือต้องรักแผ่นดินเกิดของตัวเองครับ
ที่อยู่แสนไกล
แต่ความทรงจำดีๆ
นั้นไม่เคยจางหาย
ตราบที่ดาวเต็มฟ้า
เธอยังคงวนเวียนในหัวใจ

สักวันคงพบกัน

ตั้งแต่รู้ข่าวมาก็แบบทำใจไม่ได้

ทุกคนที่รักปอทั่วประเทศนะ

ปอเป็นคนหนึ่งที่เป็นดาราตัวอย่าง

เป็นดาราตัวอย่างที่ไม่มีข่าวเฉา
เป็นดาราตัวอย่างที่ทำงานเพื่อสังคมจริง
รักเขาก็ว่างเมื่อไหร่ก็จะมาเยี่ยมเขา

โดยที่เราไม่ต้องเสียสตังค์เลย

แต่นี่ก็คือสามารถที่จะทำทำ

ไม่มีพ่อแม่คนไหนสอนให้ลูกเป็นคนไม่ดี
ทางครอบครัวเรามีกำลังใจดี
นะครับสำหรับวิกฤตที่ ปกำลังเผชิญอยู่
เราตื่นขึ้นมาทุกวันเราก็มีความหวัง
นะฮะแม้ความหวังนั้นมันจะน้อย

ขอร่วมแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณปอทฤษฎี
แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวสหวงนะครับ